เช้านี้มีข่าวเศร้าค่ะอดีตนักยกน้ำหนักทีมชาติไทย
ผ่านตัวเองมาเป็นครูผู้ฝึกสอน
อยู่ที่โรงเรียนกีฬาอ่างทองค่ะปรากฏว่าถูกพบ

เพื่อนสนิทเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายมีน้ำหนักตัวกว่า๑๗๐กิโลกรัม
แล้วเขาสังเกตเวลานอนลักษณะเหมือนหายใจไม่ค่อยออกอะค่ะ
ตำรวจสพชัยโยเข้าตรวจสอบเหตุ
พบผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุในห้องพักนักกีฬา
ของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง
ไปถึงก็คือพบศพของนางสาวแพรวนภาเคนจันทึกวัยยี่สิบเจ็ดปี
สอนนักกีฬายกน้ำหนักค่ะนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
นางสาวสวรสเพื่อนสนิทก็ให้การบอกว่า
เมื่อเช้ามาเคาะประตูเรียกแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ

กระทั่งเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จ
ก็เลยซื้อข้าวกล่องมาฝากผู้ตาย
เคาะประตูก็ยังไม่มีเสียงตอบอีก
เลยให้เจ้าหน้าที่มาเปิดประตูลองดูหน่อย
ปรากฏว่านอนเสียชีวิตเป็นศพไปแล้วนะคะ
ด้านนายประมวลศักดิ์โพสุวรรณผู้ร่วมงานบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยรูปร่างค่อนข้างใหญ่น้ำหนักตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
สุขภาพก็แข็งแรงดีไม่เคยล้มป่วย
แต่ชอบสูบบุหรี่ดื่มสุราเป็นประจำค่ะ
นางสาวแพรวนภาเนี่ยเป็นอดีตนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยนะคะ

ทั้งรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่เกาหลีใต้ปี สองพันห้า
ทำไปได้สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินค่ะ
ส่วนรายการเยาวชนชิงช้ำเอเชียที่ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อย
ทำได้ไปสามเหรียญทองนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย